ต้องยอมรับนะคะว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา

ครอบครัวดาราหลายท่านเนี่ยก็เสียชีวิตกันค่ะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะเริ่มกันที่งานศพนะคะของคุณพ่อของน้องกรีนอัศดาพร

ก็คุณพ่อไปทำธุระที่สมุยนะคะกับเพื่อน
ปรากฏว่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวกระทันหันเลยคุณผู้ชม

กรีนและน้องสาวก็เดินทางบินไปรับศพคุณพ่อที่สมุยเลยค่ะ

มาทำพิธีทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ซึ่งกรีนก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะ

บอกว่ายังไม่ทันลาคุณพ่อเลยนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์น้องกรีนกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่ก็บอกว่าป๊าเสียแล้วนะอะไรอย่างนี้

แล้วก็บอกว่าแบบทำไมเขาแบบคือไม่ลอยเลยอะไรอย่างนี้
ก็เลย ก็แบบแต่ว่ากิ้งก็แบบพยายามเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดหาวิธีกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไงอย่างนี้
เราถึงได้มารู้ว่าอ๋อ ป๊าไปเสียที่สมุย
คือทั้งกินกับน้องสาวก็รู้สึกว่าแบบมันเร็วมาก
เราแบบคือไม่ได้บอกแม้คือเหมือนไม่ได้บอกลา

เหมือนคำว่าเราไม่ได้บ๊ายบายกันเลยหรือไม่ได้ลากันเลย

ก็เคาะลงค่ะแล้วก็บอกคุณพ่อค่ะว่ากินมาแล้ว

แล้วก็มามาส่งป๊าป๊าเป็นครั้งสุดท้าย

เรื่องตรงฝั่งตรงนี้เรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น
ตอนนี้ค่ะทางนี้ทางเราทางกรีนเองกับน้อง

ก็จะสวดอภิษฐรรมศพจนถึงวันที่สิบแปดนะคะ
แล้วก็จะประชุมเพลิงในวันที่ สิบเก้า ก็คือวันอาทิตย์นี้ค่ะ
โดยทั้งครอบครัวเนี่ยค่ะไม่ขอรับเงินบริจาคนะคะ
แล้วก็ไม่ของดรับพวงหลีดนะคะ

เพื่อนำไปบริจาคให้ศพรายญาติต่อไปด้วยนะคะ

ก็แม่จินนะคะจินตลาภูลาภนะคะที่ร้อยเอ็ดค่ะนะคะ
จริงคุณแม่จันทร์นะคะวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็เสียชีวิตคุณแม่มาอยู่กรุงเทพสิบปีแล้ว

เรายังมีภาพข่าวของคุณแม่ที่พี่จินตรา
พาคุณแม่เดินในหมู่บ้านเนาะเดินเล่น
ออกกำลังกายนะคะก็เป็นข่าวช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณจินน้องจินเนี่ยแหละค่ะ
ก็พาแม่ไปออกกำลังกายปกติตอนเจ็ดโมงเช้า
กลับมาบ้านเก้าโมงครึ่งคุณแม่หัวใจล้มเหลว
วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีซึ่งคุณแม่ก็ป่วยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าก็คือป่วยตามภาษาคนแก่
แต่ไม่ได้แบบป่วยจนถึงขั้นจะเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งนะคะก็เนี่ยแหละพอทันทีที่ทราบข่าวจินก็โทรหาพี่ชายที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดที่บ้านเกิดนะคะตามประเพณีเจ็ดวันนะคะก็
คือจินเนี่ยทำงานไม่ได้เลยเพราะคือรักแม่มาก

ว่าผู้จัดงานจะเข้าใจคุณจินตราด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ครอบครัวพลบูลนะคะ
ก็เป็นคุณแม่ของอาลงนะคะจตุรงค์มกจก

ก็เมื่อวานนี้มีตลกนะคะมากมายนะคะไปร่วมแสงความเสียใจค่ะ

ถั่วแระเชิญยิ้มนะคะหยองลูกหยีค่ะ

รักษาการนายกสมาคมศิลปินตลกค่ะ
คุณจตุรงค์นะคะก็บอกว่าจะสวดพระพิธรรมศพ

และวันที่วันอาทิตย์ก็จะประกอบพิธีชาปนกิจ

ก็วันนี้ค่ะวันที่ สิบหก จะมีพี่โหน่งชาช่าเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ
ปิดท้ายค่ะข่าวสูญเสียยังไม่หมดเท่านี้
คนเสียเยอะจริงจำน้องฟลุ๊กได้ไหมคะ
เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปนะคะใช่ล่าสุดนะคะ
ก็โพสต์ภาพค่ะว่าคุณย่าก็เสียไปอีกคนค่ะนะคะ
โดยโพสต์ภาพบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากมากสำหรับพวกเรา
ไม่กี่วันเพิ่งเสียคุณพ่อไปวันนี้เราเสียคุณย่าไปอีกคนนะคะ
ขอบคุณความรักคุณย่าที่มีให้กับครอบครัวเรานะคะ
แล้วก็ขอให้คุณย่าหลับให้สบายคือในสัปดาห์เดียวกันเลยนะคะ
ที่ครอบครัวของน้องพุทธนั้นสูญเสียนะคือที่มาบอกมากล่าวกันแบบนี้
ก็ให้คุณผู้ชมได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ตระหนักเอาไว้ในเรื่องสุขภาพ ระวังรักษาสุขภาพ
แล้วก็ในเรื่องของการให้เวลากับคนในครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะว่าอะไรจะเกิดเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะ
ว่าในอนาคตมันจะแบบปุบปับอะไรกันขนาดไหนนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะ